เป็นข่าวที่หลายคนให้ความสนใจแล้วก็ส่งกำลังใจกับครอบครัวของน้องน้ำตาลอย่างต่อเนื่อง
แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องพูดคำนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะปฏิหารไม่มีจริง
วันนี้เราเสียดาวดวงน้อยไปอีกหนึ่งดวงนะคะ
ก็น้องน้ำตาลจากไปแล้วนะคะด้วยวัยยี่สิบแปดปีเท่านั้นเองค่ะ
ที่ต้องสูญเสียดาวดวงนี้ไปอีกหนึ่งดวงในวัยเพียง ยี่สิบแปด ปีเท่านั้นค่ะ
ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะคนในวงการบันเทิงพากันโพสต์ภาพของน้ำตาลในภาพสีขาวดำ
ก็โพสต์เป็นข้อความไว้อาลัยต่อการสูญเสียในครั้งนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่นกสินใจเบ้นพรชิตาปนัทวุฒิกัปตันภูทะเนศเอกบุษกรเป็นต้นค่ะ
หลายคนนะคะที่ได้กล่าวไปเนี่ยบางคนไม่เคยได้ร่วมงานกับน้ำตาลก็จริงค่ะ
แต่หลายคนก็บอกกันเป็นเสียงเดียวนะคะว่าอดใจหายไม่ได้กับการจากไป
อย่างกระทันหันของน้องน้ำตาลนั่นเองค่ะ
ดารารุ่นพี่บางคนบอกว่าในฐานะที่ตัวเองก็เป็นพ่อเป็นแม่นะคะ
รับรู้ได้ถึงความสูญเสียความเจ็บปวดของครอบครัวของน้อง
แล้วก็ขอให้น้องน้ำตาลนั้นไปสู่พบภูมิที่สวยงามนั่นเองค่ะ
พร้อมทั้งร่วมกันส่งกำลังใจกับครอบครัวของน้องน้ำตาล
ให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้ค่ะ
แต่ว่าความน่ารักของเธอกับเพื่อนร่วมงาน
ก็ยังคงเป็นที่จดจำของเพื่อนเสมอค่ะ

ก็รู้สึกตกใจและก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่สาวร่วมค่ายคนนี้เป็นอย่างมากค่ะ เคยได้มีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน

ทางทีมแพทย์ผู้ให้การรักษาพร้อมด้วยครอบครัวของน้อง
ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงสาเหตุการเสียชีวิต
หลายคนยังคาใจแล้วก็สงสัยกันอยู่นะคะ
โดยสาเหตุหลักคุณหมอบอกว่าเป็นผลมาจากภาวะที่สมองบวมมาก
แล้วก็เคลื่อนลงไปกดทับศูนย์ควบคุมการทำงานของปอด

อาการต่างก็เลยแย่ลงและจากไปอย่างสงบ
เมื่อเวลาตีสองของวันนี้นั่นเองนะคะ
และต่อมาเมื่อเวลาประมาณช่วงเที่ยงค่ะ
ครอบครัวก็ได้ทำการเคลื่อนร่างของน้องน้ำตาลนะคะ

เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดป้อมวิเชียรโชติการามจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ซึ่งพิธีรดน้ำศพจะเริ่มขึ้นในเวลาสี่โมงเย็นนะคะ
แล้วก็จะมีสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรก
วันนี้ค่ะตอนหนึ่งทุ่มตรงนั่นเองนะคะ
ก็ยังคงส่งกำลังใจกันอย่างต่อเนื่อง

คนอยู่ก็ต้องเป็นกำลังใจแล้วก็คอยช่วยเหลือกันต่อไปนะคะ ใช่ค่ะ